ไหนขอดูหน่อย เออ เอาจริงอะ ฟันแทงไม่เข้า เฮ้ย

โชว์เลยโชว์เลย ฟันเหยิน ฟันไม่เข้า ดูเลยไหม
เฮ้ย ไอ้น้อง นี่พันรอบตัว นี่รอยสักเหรอ ครับ

อะไรอะ เป็นแผลโดนน้ำร้อนลวก

เครื่องบินตก ไม่ตาย

ขึ้น ขึ้น ขึ้น อย่าอย่าหน้าโหล เครื่องบินตก เครื่องบินตกไม่ตาย

ผิดลำ โอ้โหดักสองอันสาม ใช่เหรอ ปลากระพง

กระเป๋า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆเลยน้อง

บอกก่อนโดนน้ำร้อนลวก

หาหมออะไรผมไม่มีตังค์อะดิพี่

มี ตังค์ก็ไป เดินชอบมีตังค์ไปเดินตลาดนัดไอ้นี่ ทาแผลได้

มาหาซื้อของถูกๆทาแผลครับ

ใช่ อะไอ้น้อง
ถ้าเองเงินน้อยติดผ้าอบยังไงวะ

น้ำว่าน
น้องราคาถูกแบบนี้ใช้ดื่มได้ด้วย

ซื้อไปวางแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เกินชั่วโมงหาย
แผลหายขวดนี่หาย
ดอกคำ ดอยคำ ไปเอาไปทางไหนดอกคำ กูสะกดเป็นดอกคำ ดอยคำดอยคำว่านหางจระเข้ นี่
กที่สุด ของพี่ดีกว่า นี่ว่านหาง
จระเข้ ดูหน้าพี่เบิร์ดเขาทาทุกวัน นี่ของอภัยภูเบศรนะเว้ย อภัยภูเบศรเขาดังเรื่องสมุนไพรแล้วบอกเลยนี่ ของใครนะ

เข้ในข้อที่ห้านี้ไม่รู้ว่าคุณแบงค์กับคุณไอจะเคยใช้ไหมต้องคอยติดตามกันพรุ่งนี้
ใครรู้บ้างค่าตั๋วรถไฟจากกรุงเทพไปยังสามจังหวัดนี้จังหวัดใดราคาถูกที่สุด
สระบุรี สอง ราชบุรี สาม ชลบุรี
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพ
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อ

มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ถุงนี้ต้องราคาแพงกว่ายี่สิบบาทเท่านั้น